เด็กชายอายุสิบขวบแล้วก็เด็กหญิงอายุหกขวบนะฮะ
ชวนกันไปเล่นน้ำแม่โปรยมาแบบนี้
นึกเส้นเรื่องออกใช่ไหมครับ
ไปเล่นน้ำกันแล้วปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยคุณ
ชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์ตาคลีนครสวรรค์เป็นอะไรเนี่ย
ตาคลีนครสวรรค์ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมา
คุณผู้ชมครับมีคนจมน้ำตายแล้ว หกเจ็ด รายนะ
กู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำนะครับ

ยศพัฒน์กลิ่นซ้อนอายุสิบปีนะครับสิบขวบ
ขึ้นมาจากน้ำฮะที่บ้านหนองคูน้อย
ตะบนลาดทิพรสอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
คือน้องไปลงเล่นน้ำแล้วก็จมเสียชีวิต
แล้วก็พบศพน้องนะครับอยู่ห่างจากตลิ่งเนี่ยสองเมตร
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันค้นหา
ร่างของเด็กหญิงชายาดาริงทอง
อายุหกขวบแค่นั้นเองลงไปเล่นน้ำด้วยกันฮะ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็พบร่างของน้องนะครับ
คนนี้อยู่ห่างจากตลิ่งไปแปดเมตร
จากการสอบถามชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันครับ
เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดหนองคูน้อย
ห่างจากบ้านไปนะฮะ ไม่ไม่ไกลหรอก
ทั้งคู่เนี่ยช่วงบ่ายมาแล้วนะครับ
บ่ายหาตัวไม่เจอแล้วจนถึงค่ำ ทั้งคู่ก็ไม่ไม่ได้กลับบ้าน
ผู้ปกครองออกตามหานะครับอยู่ที่สระแห่งนี้
อยู่หลังบ้านของเด็กทั้งสองคนทำไมมาดูตรงนี้
มันมีรอยเท้าครับมีรอยเท้าเดินลงสระไป
ก็เลยตามลงไปจนพบศพของทั้งคู่
เมืองต้นสันนิษฐานว่าเด็กสองคนนี้นะครับ

แต่เนื่องจากวันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์วันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน
ก็เลยชวนกันมาเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำแบบนี้

ระบุว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เด็กผู้หญิงลงไปเล่นน้ำก่อน
แล้วไปติดกิ่งไม้ด้านล่างทำให้จมน้ำ
เด็กชายเนี่ยอาจจะลงไปช่วยแต่ก็มาจมน้ำตามไปอีกคนนึง
เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้ชาวตาคลี
ทำไมสามวันก่อนก็เพิ่งจะมีเด็กจมน้ำในสระ
เสียชีวิตมาแล้วแม้จะคนละสระก็ตาม
แต่เป็นอำเภอเดียวกันถ้านับนะ ตั้งแต่เดือนเมษายน
คุณผู้ชมครับตาคลีมีคนจมน้ำตาย หกถึงเจ็ด ศพแล้วฮะ
เป็นเรื่องแปลกนะครับยังไงก็ในความแปลกนี้
ก็อยู่ที่ความระมัดระวังของคนของผู้ปกครองด้วยครับ
ใช่ค่ะเด็กกับน้ำนี่อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ